ไม่มีมูลฝอยหมาไม่ขี้ ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องดี อืม
ดีเจ็ดพฤษภาคมเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเดี๋ยวดูบรรยากาศสดให้ดูด้วย
ไม่มีมูลฝอยหมาไม่ขี้
เรื่องของอำนาจเจริญโมเดลไง ที่พี่ชูวิทย์ออกมา แฉน่ะ อืมครับ เอามาแฉ
ขนาดผอกรกตเขายังออกมายืนยันเลยว่ามีมูล
ประเด็นนี้ถูกแฉจากนายชูวิทย์กระมวลวิสิตครับ
โพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัวแฉว่าอำนาจเจริญโมเดลโกงเลือกตั้ง
และระบุข้อความว่ามีการเกณฑ์ชาวบ้านให้ไปลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าเจ็ดพฤษภาคมนี้
เป็นหมื่นคนคุณผู้ชม คุณชูวิทย์บอกว่าสายลับ
สายลับรายงานว่าอำนาจเจริญเขตหนึ่งและเขตสองมีการจ้างอสม.
คนละห้าพันคนละห้าพันให้ไปไล่เก็บบัตรประจำตัวประชาชนจากชาวบ้าน
แล้วเอาไปลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าทางออนไลน์ แล้วยังมี เจ้าแม่เงินกู้อำนาจเจริญ
ผู้สมัครเขตหนึ่งแต่ไม่บอกว่าพักไหนนะสั่งให้อสม.
เตรียมรถขนคนเป็นหมื่นคนนี้ไปเลือกตั้งล่วงหน้าในวันนี้แหละครับ
คุณผู้ชมนะครับคือจะให้เท่าไหร่อะ จะให้คนละพันมั้งแต่มัดจำก่อนห้าร้อยนะ
อำนาจเจริญทำแล้วครับ ทีนี้ทั่วประเทศเนี่ย ใช้อสมครับ เพราะอสมไม่ใช่
ข้าราชการ อสมเป็นตัวหลักครับวิ่งเก็บรายชื่ออ้าวแล้วไหนจ่ายอีกอะ
เอานี่แค่มัดจำห้าร้อย

เสร็จแล้วก็วันเลือกตั้งไงวันที่สิบสี่

เอ้าผม เดาผิดไป เยอะเลยผมนึก ว่าได้พันเดียวบอก ชื่อได้เลย อำนาจเจริญ
โอ้นี่สองพันเลยเหรอ อืม
กรณีของจังหวัดอำนาจเจริญล่าสุด
ล่าสุดนายณวัฒน์บุญศรีท่านผู้อำนวยการกกตอำนาจเจริญ
ยอมรับว่าเรื่องที่คุณชูวิทย์เอามาเปิดเผย
มีมูลครับมีมูลครับคุณผู้ชม

ขณะนี้มีข้อมูลบางส่วนจากแหล่งข่าวในพื้นที่แล้วว่า
มีการรวบรวมบัตรประจำตัวประชาชน
เพื่อไปใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้า
ส่วนหลักฐานจะเชื่อมโยงไปถึงใครบ้าง
หรือเป็นกลงเลือกตั้งหรือไม่นั้น

โดยเพราะว่ามีการทำแบบนี้ในสองเขตครับคุณผู้ชมครับ

ยังบอกอีกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้
มีการซื้อและจ่ายหนักที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ
พื้นที่จ่ายหนักในภาคอีสานทั้งหมดอัตราไม่เกิน ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ภาคใต้หนักที่สุดเป็นฝั่งอันดามัน

พี่น้องภาคใต้พี่น้องภาคอีสานพี่น้องภาคอื่น
บอกเบิร์ตมาหน่อยว่าข้อมูลนี้ถูกไหม

ภาคกลางภาคเหนือและปริมณฑลก็มีอัตราก็คือ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทครับ
ขณะเดียวกันก็เรียกร้องให้กรกตนะครับ
ตรวจสอบการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตที่มีการลงคะแนนมากผิดปกติ
จังหวัดจังหวัดไหนบ้างจับตา
อำนาจเจริญศรีสะเกษยะโสธร ที่มีคนลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าหลักหมื่นคน อืม
ทั้งทั้งที่ในพื้นที่มีผู้สมัครเพียงไม่กี่เขตถือว่าผิดปกติมาก
กกตบอกเบิร์ตไม่ได้บอก มากเลย แล้วเทียบกับการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยิ่งผิดมากเลยผิดปกติมากเลยครับ ผิดปกติมากเลย อืม